มีเรื่องราวที่น่าเศร้าฮะ
เพราะว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรี
ทีนี้เจ้าหน้าที่ชุดที่มาดับเพลิงเนี่ย

เขาก็มาช่วยระงับเหตุดับเพลิง
หลังจากระงับเหตุช่วยดับเพลิงที่ไหม้เสร็จ
ภาพนี้ใครเห็นก็สะเทือนใจ
เพราะเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยนะฮะกำลังนั่งแล้วก็ปลอบลูกชาย
ที่ยังเป็นเด็กเล็กวัยอยู่ป๕
เพราะหนึ่งในบ้านที่เกิดเพลิงไหม้คือบ้านเขาเองด้วย
ที่มาดับเพลิงเนี่ยติดติดกันหลายหลายหลังเนี่ย

เสร็จแล้วลูกชายนะฮะรู้ข่าวว่าบ้านไฟไหม้มาจากโรงเรียน
ลูกถามพ่อว่าพ่อ ลูกฟุตบอลหนูอยู่ไหน

นี่พ่อก็ต้องปลอบใจลูก
คือโอ้โห เรื่องมันน่าเศร้ามากนะครับ
เนี่ยคือวันนี้เราลงพื้นที่มา
แต่ว่าเพลิงไหม้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสายนะครับ
เป็นห้องแถวไม้เก่าแก่อยู่ใจกลางชุมชนติดกับธนาคารกรุงเทพ
สาขาจันทบุรีนี่ครับ
อยู่ถนนท่าฉลับตะมนต์วัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เป็นห้องแถวไม้เก่าแก่ติดกันหลายห้อง
มีเจ็ดห้องที่ถูกเพลิงไหม้นะครับ
แล้วก็มีบ้านพักที่เป็นไม้เก่าแก่กึ่งปูนสองชั้นอีกสามคูหา
รวมแล้วสิบห้องใช้เวลาอยู่สองชั่วโมง
โอ้โหทั้งปพนะครับทั้งกู้ภัยนะทั้งชุดดับเพลิง
ระดมรถดับเพลิงมาสิบกว่าคันเจ้าหน้าที่ก็หมุนเวียนกัน
คุณเขียนมาสอนเพลิงมันหนักอย่างเงี้ย

เห็นไหม หมุนเวียนกันฉีดน้ำสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ

หนึ่งในคนที่หมุนเวียนไปช่วยกันดับเพลิงเนี่ย
ช่วยระงับเหตุคือคนที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี้ย
ที่เขาพอเสร็จแล้วต้องมานั่งปลอบลูกชายตัวเอง ค่ะ

เนี่ยฮะโอ้โห
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังมีเศษซากจากการถูกเพลิงไหม้
กระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยนะครับ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันให้กำลังใจผู้ประสบภัยกันอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองจันทบุรี
ที่เราพูดถึงคือนายสรรตาหน่วยอายุสี่สิบสามปีนะครับ
เขาเป็นทั้งผู้ที่มาช่วยดับเพลิงแล้วก็เป็นทั้งผู้ประสบภัย

ในเจ็ดคูหาเนี่ยนะบวกกับอีกสามที่เป็นบ้านหลังเดี่ยวที่อยู่ติดกันเนี่ยนะฮะ
รวมแล้วสิบนะฮะที่เพลิงไหม้ไปสิบคูหา
เนี่ยครับคุณสรร นายสรรบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนเช้าเขาไปทำงานเข้าเวรที่ศูนย์ป้องกันภัยตามปกติ
สักพักหนึ่งได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้แถวแถวบริเวณสะพานขาวเขาก็ยังคิดอยู่ว่าเออเฮ้ยนี่มันจุดใกล้บ้านเขาเลยนี่
รีบขับรถดับเพลิงออกมาฮะเดินทางไปกับทีมงานชุดกู้ภัยด้วยกันไปถึงจุดเกิดเหตุ ที่คิดอยู่ในใจว่าเออใกล้ๆบ้านเรานี่ ช็อกเลยครับ
เพราะว่าที่ถูกเพลิงไหม้อยู่น่ะมีบ้านเขาอยู่ด้วย เขาบอกว่าเขาทำงานดับเพลิงมาสิบเจ็ดปีเต็มช่วยชาวบ้านมาเป็นร้อยครั้ง
ไม่คิดว่าในวันหนึ่งต้องมาเจอกับตัวเองที่ดับเพลิงบ้านตัวเองที่ถูกไฟไหม้
สิ่งที่เขาเศร้าที่สุดก็คือลูกชายเขาอยู่ชั้นปห้ามาจากโรงเรียนลูกเห็นบ้านถูกไฟไหม้
ประโยคแรกที่ลูกถามเขาก็คือพ่อลูกฟุตบอลหนูอยู่ไหนลูกเป็นนักบอล
เขาบอกเขาน้ำตาไหลเลยฮะค่ะนี่ฮะเพื่อนเพื่อนต้องมาช่วยกันปลอบนะครับ
แล้วก็บอกเด็กบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปซื้อลูกฟุตบอลลูกใหม่
เพราะไม่ได้บ้านผมบ้านเดียวบ้านอื่นต้องเราก็ต้องช่วยเขาด้วยอืม
จนเสร็จจนไฟ เริ่มไม่มีอะไรแล้วเลยเข้ามาดู เขาพูดว่าอะไร
ฟ้าบอลหนูร้องไห้จากเลย เสียใจกันนะครับ หมด
แล้วไม่มีอะไรเหลือก็เหลือเสื้อผ้าคนละชุดทำงานก็ผมก็หมด
ไม่มี ไปแล้วนี่ก็เขาให้มาเหมือนกันหมดรองเท้าก็ผ้าใบก็หมด
คือตอนที่เขามาช่วยดับไฟเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้บอกใครนะอืม
ไม่ได้บอกใครว่าหนึ่งในนั้นคือบ้านเขาด้วย เขาก็ทำหน้าที่เด็ก ค่ะ
อย่างเต็มที่อะในการดับดับช่วยกันช่วยกันจนสุดท้ายแล้ว
เพลิงสงบเนี่ยเพื่อนถึงรู้ว่าเอ้า มีบ้านของคุณสรรเขาด้วย
ตอนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาอยู่ที่บ้านนะครับภรรยา ชื่อนางชายาพรนะฮะ
บอกว่าตอนนั้นประมาณแปดโมงเช้ากำลังเข้าไปอาบน้ำ
แล้วก็มีเสียงคนตะโกนโวยวายผิดสังเกตออกมาดู
เห็นว่ามีเปลวไฟกำลังเริ่มลุกไหม้อยู่ที่บ้านข้าง
แล้วก็เริ่มลุกลามมายังบ้านของเธอตอนนั้นที่ทำได้ก็คือ
คว้าเสื้อผ้ามาใส่เพราะว่ากำลังอาบน้ำอยู่ นะครับ ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าเสร็จก็รีบออกมาทางหลังบ้านของบ้านที่อยู่ติดกัน
เพราะว่าออกข้างหน้าเนี่ยไม่ได้แล้วไฟมันมาแล้วนะครับ
มันลุกไหม้ปิดทางออกหมดแล้วนะครับต้องออกทางหลังบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
เหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากเธอบอกเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไฟลุกไหม้ลุกลามไปทุกหลังที่อยู่ติดกันรวมทั้งบ้านของเธอด้วย
มีแมวอยู่ในบ้านด้วยนะฮะ แมวนี่ช่วยไม่ทันนะฮะมันก็ถูกไฟคลอกตาย
รวมทรัพย์สินในบ้านทั้งหมดแล้วเนี่ย เฉพาะบ้านของเธอนะ
คาดว่าไม่ต่ำกว่าสามแสนนี่แมวฮะเนี่ยฮะตัวเนี้ย ตายไปแล้วช่วยออกมาไม่ทัน

เรารู้แน่นอนว่าไฟขนาดนี้กูไม่รอดแล้ว เพราะว่าไฟกลุ่มใหญ่มากไม่รอดแน่
แล้วบ้านเรามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยอะมันเป็นไม้ทั้งนั้นไม่รอดแน่
คนเรียกเข้าไปเจ๊เอาชีวิตไว้ก่อนของอย่างอื่นค่อยหาใหม่
เขาหนีเขาหนีเขาก็วิ่งมาเขาเอาของไม่ทันเพราะว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้
ใช่อย่างบ้านแต่ว่าบ้านปางโกเขารู้ตัวไงเขาอยู่กันหลายคน
เขาเอาของออกได้หมด แต่เราออกไม่หมด ออกไม่ได้แทบไม่ได้อะไรเลย
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนี่ไปเร็วมากเลยไม่กล้าออกมาดูเลยยืนอยู่ตรงนู้นอะ
ไม่กล้าดูบ้านตัวเองเพราะของมีค่าเยอะ
ทีนี้ในจำนวนของห้องที่เป็นห้องแถวไม้เก่าแก่ที่ติดกันเนี่ยนะฮะ
รวมทั้งบ้านพักไม้เก่าแก่อีกสามคูหาเนี่ยรวมแล้วเจ็ดหลังเนี่ยนะ
มันมีอยู่หลังหนึ่งคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชมที่เขาเป็น โรงงานสกรีนเสื้อ
รับสกรีนเสื้อนะครับ ทางเจ้าของบ้านเขาบอกเขาต้องขอชี้แจงหน่อย
เพราะเขาหาว่าเป็นบ้านต้นเพลิงใช่ไหม ถูกต้องนะครับ
นายพงพันธ์พาธีนะฮะเป็นเจ้าของโรงงานสกรีนเสื้อนะครับ
แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเขาบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านหลายคนสงสัยแล้วก็มองมาว่าต้นเพลิงมาจากบ้านของเขาหรือเปล่า
เขาขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่เพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยเห็นไหมกองทรงกองเสื้อเนี่ยนะฮะ
เขาตัดไฟในบ้านของตัวเองเนี่ยมาสามวันแล้วที่บ้านเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟเลย
เพราะกำลังเดินสายไฟใหม่อ่าทีนี้เอาแล้วพวกสารเคมีอะ
ที่ใช้สกรีนเสื้อ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าอาจจะเป็นเชื้อเพลิงก็ได้
ทำให้ไฟไหม้แล้วก็ลุกลามไปบ้านอื่นเขาก็ขอยืนยันเหมือนกันว่า
ในบ้านเขาไม่มีสารเคมีอะไรเลยเพราะที่บ้านหลังนี้เนี่ย
เอาไว้แค่เก็บของ เก็บเสื้อผ้าเก็บสต๊อก
ไม่ได้ใช้เป็นจุดสกรีนเสื้อ
ไม่ใช่ร้านพี่หรอกเขาเขาเข้าใจว่ามาจากร้านพี่แต่แต่ด้านหลังของพี่อะซึ่งมันไม่มันเป็นที่โล่ง ช่วงนั้นมันจะเป็นที่โล่งแล้วของ
พี่ตรงข้างหลังมันไม่มีไฟไม่มีครัวไม่มีอะไรเลยคือร้านพี่มันโล่งๆถ้าถ้าเขาเล็งมาจากร้านพี่ความหมายของเขาก็คือ มันติดกำแพงของบ้านลุงซึ่งเป็นครัวของลุงเขากำแพงทีนี้ไฟเนี่ยตอนที่เข้ามาดูเนี่ยไฟมันโหม
ก็เอาเป็นว่าตำรวจเขาก็จะไปตรวจสอบหาสาเหตุ
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะเกิดจากอะไรกันแน่
เพื่อหาว่าต้นเพลิงมันคืออะไรนะครับ
แต่ว่าทางจังหวัดก็เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวที่เดือดร้อนแล้วนะครับ
เบื้องต้นช่วยเหลือไปครอบครัวละ ห้าพัน บาท

ที่เหลือก็จะดูจากสาเหตุต่างแล้วก็จะช่วยเหลือดูแลกันต่อไปนะครับ